ของเรื่องไปดูกันหน่อยพี่ งูเหลือมตัวบิ๊กเบิ้มเขาบอกว่ายาวประมาณสักห้าเมตร
โอ้โหแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารซะแล้วเล่นกินทีกินของแพงเลยครับ

เฮ้ ยใหญ่จริงอย่าปล่อยเลย
เรียกไปเลย เอาไงอะ

เอาหางที่จับหางแล้วจับที่คอ เอาไว้ต่อ จับหางงู

ทุลักทุเลที่หายเลย

อ่า บางทีก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะไหนขาคนขาตัวงู มันใหญ่จริงอะคุณ
เนี่ยแต่ก่อนจะจับได้มันไปขดอยู่บนต้นไม้แบบนี้ครับ ค่ะ
โอ้โหไปหนีขึ้นไปบนต้นมะม่วงที่สูงกว่าสิบเมตรครับ อุ้ย
ดังในจังหวัดอ่างทอง มาเลย เขาปีนขึ้นไปไม่กลัวเลยนะ จริงๆเป็นผมให้ปีนไปไม่ขึ้นโอ้ยแล้วล่วงลงมาแล้ว งูครับ มันล่วงลงมาแล้วครับเพราะอะไรพี่แกเลยตัดทั้งกิ่งเลยครับ มาแล้ว ปีนเลย เก่งจริงนะ อุ้ยตัวใหญ่
ต้องตัดกิ่งไงไม่งั้นมันไม่ลงนะ จริงครับ
ล่วงลงมาแบบนี้แล้วก็ค่อยนะแกะมันออกมาเหมือนเชือกอะคุณผู้ชม

มันมัดเป็นเงื่อนต่างอยู่ตามกิ่งไม้
ต้องค่อยคลี่คลายมันออกมา

ความยาวของเจ้างูเนี่ยประมาณสักห้าเมตรได้อะ

นะห้าเมตรนี่ดูใหญ่มากอะจริง

แล้วตัวมันอ้วนด้วยไงมันไม่ใช่ยาวอย่างเดียวนะ
แล้วแกเนี่ยนะครับพี่รัฐาเนี่ยถึงแม้จะมีความเชี่ยวชาญ
บอกว่าแกก็ได้รับบาดเจ็บจากตอนที่งูมันรัดด้วยนะ
ก็ตัวมันใหญ่แรงมันเยอะ

ดิฉันจะบอกว่าน้ำหนักตัวงูน่าจะมากกว่าน้ำหนักคุณพี่เขาอีกนะ

บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะมันตกอกตกใจ
เพราะว่าเหตุเกิดเกิดที่บ้านเลขที่สี่สิบสี่หมู่แปดในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ไปพูดคุยกับ นายยิ่ง ยศอายุห้า สิบสาม ปีเจ้าของ บ้านบอกว่า เดี๋ยวเชือกรัดปากถุงด้วยเตรียม เชือกด้วย
ขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงไก่มันร้องผิดปกติเลยเดินไปดู
พังงะเลยครับงูเหลือมมันรัดแม่ไก่ชนราคาห้าหมื่นบาท
หายเข้าไปในท้องมาแล้ว

งับลัดแล้วก็กินเข้าไปเลย
งูเหลือมมันเลยตกใจปล่อยแม่ไก่ก่อนที่จะเลื้อยหนีขึ้นไปต้นมะม่วง
แสดงความเสียใจด้วยนะครับกับแม่ไก่ราคา ห้าหมื่น
บาท ห้าหมื่น แต่ขนลุกเหมือนกันนะแต่ก็โชคดีที่ว่าเออจับได้ทัน
ไม่ได้มีใครเป็นอะไรมากมายไปกว่านั้นเพราะว่าตัวมันใหญ่จริง
ไม่แน่ว่าจากไก่มันไม่อิ่มทำไงอะ
กินคน น่ากลัวน่ากลัว